ก็ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการชี้ชะตาที่สำคัญ

ใกล้จะถึงเส้นชัยในการที่จะเป็นผู้แทนพัก
ท่ามกลางการประเมินที่เชื่อนะครับว่า
นางฮิลาลีคลินตันแล้วก็นายโดนัลด์ทรัมป์
กวาดคะแนนจนทิ้งห่างคู่แข่งครับ

ให้ผู้มีสิทธิ์เริ่มลงคะแนนในการเลือกตั้งขั้นต้น
โดยมีประชาชนเริ่มทยอยมาลงคะแนน

ก็ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐเวอร์มอนต์
ซึ่งเขาเป็นสมาชิกวุฒิสภา
โดยนายแซนเดอร์ได้กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุน
และแสดงความมั่นใจในการเลือกตั้ง
นักวิเคราะห์จะมองนะครับว่าเขาจะมีชัยในรัฐเวอร์มอนต์

แต่ก็จะแพ้นางฮิลาลีคลินตันในหลายรัฐ

ส่วนฝากพรรครีพับลิกันก็มีความเป็นไปได้

ซึ่งเป็นพื้นที่ของนายเท็จครูส
การเลือกตั้งขั้นต้นของสหรัฐนะครับ

ใครจะเป็นตัวแทนของพักสู้ศึก

แต่ด้วยความที่จะมีจำนวนมากขึ้น

ก็ทำให้เป็นตัวบ่งชี้ถึงอนาคตทางการเมือง
ของผู้สมัครแต่ละคนได้อย่างชัดเจนครับ